ความสูญเสียที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้นะคะ
ศิลปินหมอรำระดับตำนานนะคะ
เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์สองแสง

ไปดูบรรยากาศงานศพกันหน่อยจัดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ก็มีดาราศิลปินไปร่วมแสดงความอาลัย
ท่ามกลางมาตรการโควิด สิบเก้า ที่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณพรศักดิ์สองแสง
หรือหรือนายบุญเสาประจันตเสนเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามประเพณีของชาวอีสาน
ที่บ้านพักในตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ขณะที่มีอสมบ้านขามเนี่ยมาช่วยกันคัดกรองโควิดสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน
เนื่องจากที่ตำบลบ้านขามก็ยังมีคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่หลายหมู่บ้าน
ก็มีเพื่อนบ้านนะคะมีบุคคลสำคัญในจังหวัดหนองบัวลำพู
ผู้ที่เคยร่วมงานแล้วก็แฟนเพลงเดินทางมาเคารพศพ
และแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวของคุณพรศักดิ์ด้วย
นางจุลาวันประจันตเซนภรรยาคุณพรศักดิ์บอกว่า
สามีอยากให้ลูกชายคนเล็กนะคะ
คือนายพีรศักดิ์ประจันตเสนอายุสิบเก้าปีที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬา
จังหวัดอุดรธานีชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย
ก็อยากให้ลูกชายเป็นนักร้องเจริญรอยตามพ่อ
ที่ผ่านมาเนี่ยแต่งเพลงให้กับลูกชายร้องบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าลูกชายก็เป็นคนที่ชอบกีฬาชอบเล่นฟุตบอลอยู่
ทีนี้ก็เรียนร้องเพลงกับพ่อเนี่ยยังคงไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
แต่พ่อก็มาด่วนจากไปซะก่อนนะคะ
ขณะที่นางสาววรรณพรประจันตเซนลูกสาวก็บอกว่า
พ่อเนี่ยนะคะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ทำหน้าที่ศิลปินอย่างเต็มที่ภูมิใจในตัวพ่อมาก
แม้คุณพ่อจะจากไปแต่ตำนานไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
จะอยู่ในใจลูกและแฟนเพลงตลอดไป
บุคคลเหล่านี้ก็ถือเป็นตำนานจริงนะคุณนะ ครับ ใช่ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบเอ็นดู
ถึงแม้สถานการณ์โควิดก็มาหา
แล้วก็ถึงจะไม่ได้อยู่คุยกันหรืออะไรอะไร
ถึงเราจะไม่ได้มีเวลาหรือโอกาสที่จะต้อนรับขับสู้ดี
ก็ก็ยังมาเราก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
แล้วก็สำหรับแฟนเพลงที่ทั้งที่ที่ส่งกำลังใจมา
ไม่ว่าจะแบบในรูปแบบคอมเมนต์หรืออะไร
เราก็รู้สึกขอบคุณแล้วเราก็รู้สึกทราบซึ้งใจมากค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าคุณพ่อก็คงจะรับรู้ได้
เราก็คงจะแบบดีใจค่ะ
จริงแบบหนูไม่อยากเรียกว่าเป็นการแบบปิดตำนาน
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายแรงมังกรพรศักดิ์สองแสงอะไรอย่างเงี้ยคือ
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายและมังกรพรศักดิ์สองแสง
มันจะเป็นตำนาน ตลอดไป
เขาจะเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดี
แล้วก็เป็นนักร้องในดวงใจของทุกคน
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์สองแสง
เขาจะเขาจะเป็นตำนานตลอดไปค่ะ
อย่างที่พูดจริงว่าหลังจากนี้มันจะกลายเป็นตำนาน
และมีการพูดถึงคุณพรศักดิ์สองแสงกับฉายา
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรแบบตลอดไปเลย
ในฐานะแฟนเพลงนะคะก็จะเป็นตำนาน
แล้วก็อยู่ในใจตลอดไปด้วยเช่นกันนะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตุลาคมที่วัดป่าศรีสว่างในตำบลบ้านขามนะคะ
หลังจากนั้น สิบเก้า ตุลาคมจะมีการตั้งปราสาทพึ่งที่บ้านค่ะ
แล้วก็ทำบุญตักบาทที่บ้านด้วยในวันที่สิบตุลาคมนะคะ
นี่กรณีของพี่พรศักดิ์นะส่วนกรณีของพี่ออสกิริบูลเนี่ย

แล้วก็วันนี้คุณไม้พิรมพรจะเป็นเจ้าภาพนะครับ